แฟชั่นนะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหฮอตมากนะคะ
น้องอีตันลูกของคุณหมิวคุณโตมาแล้วโอ้โห หล่อจริงๆ
เขาโตขนาดไหนแล้วลูกเอาไปดูหน่อยสิ ไหนดูหน่อยสิ
บอกเลยว่าน้องอีตันศักดิเดชสะสิประพานะคะลูกชายคนเล็กค่ะ
ดูคุณดูอินเนอร์ดูสายตามาเต็มนะคะไปเดินให้กับแบรนด์ค่ะ
ของดีไซเนอร์คุณสิทธิ์ชนะชัยจริยธนานะคะ
แล้วก็ฉายแววหล่อออร่ากระจายจนฮือหาไปทั่วโลกโซเชียลเลยคุณ
ด้านคุณแม่หมิวค่ะก็ขนกองทัพเพื่อนสนิทดีกรีนางแบบเลย
แถวหน้าอย่างคุณอุ๋มอาภาสิรินกรัชนกออร์แกนราศีค่ะ
โดยคุณพ่อกล้องนฤบดีธศิประภานะคะแม้ไม่ได้ไปร่วมชมติดขอบเวทีนะคุณ
แต่ว่าให้กำลังใจในอินสตาแกรมด้วยค่ะ
และทีนี้เป็นยังไงเห็นภาพแบบนี้นะคะก็อยากจะมีสาวค่ะ
เข้าไปสมัครเป็นลูกสะพ้ายแต่ใจเย็นนะจ๊ะ
น้องเนี่ยเพิ่งอายุแค่สิบห้าหยกเองค่ะคุณ
ลูกชายคนเล็กนะอีตันเนี่ยส่วนแพลงต้อนเนี่ยลูกชายคนโตอายุสิบหก
แยกกันง่ายเลยแพลงต้อนจะหน้าเหมือนคุณพ่อส่วนอีตันเนี่ยจะหน้าเหมือนคุณแม่
ถอดแบบกันมาแบบเป๊ะ เลยค่ะคุณ